มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะมีคนเขาโพสต์สตอรี่ลงพร้อมกับคลิปนะฮะ
บอกว่าสตอรี่ที่ลงเอาไว้เพราะต้องการเตือนภัย
เราเอาความปลอดภัยไปไว้กับรายเดอร์ที่มารับส่งเราเป็นประจำ
คุณผู้ชมฮะไว้ใจเรียกผ่านแอปจนกระทั่งแลกไลน์กันเอง
ไลน์กันเองก็เลยใช้บริการพี่คนนี้มาโดยตลอด
สุดท้ายถูกพูดจาลวนลามและรายเดอร์เอามือมาจับหน้าอกเธอ
จนเธอต้องลงจากรถแบบที่จะเห็นในคลิปนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคนโพสต์เนี่ยเขาเอาเรื่องราวมาลงเอาไว้นะฮะ
ก็อย่างที่ผมอธิบายไปทำนองที่ว่าใช้บริการกับรายเดอร์จริง

ขับรถที่เรียกผ่านแอปแล้วกัน

ใช้บริการจนไว้ใจกันนะฮะแล้วปรากฏว่าเนี่ย
เกิดเหตุการณ์ลวนลามบนรถจนไม่รู้จะทำยังไง
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ช่วงสามทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ที่ต้องวงเล็บไว้ว่าผู้ใช้บริการเรียกผ่านไลน์ส่วนตัวกันแล้ว

ใช่นะครับก็ขับรถยนต์นิสสันอาเมร่าสีขาว

ถนนนวลแก้วอุทิศตำบลคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะฮะ
จอดหน้าคลินิกทันตกรรมริมถนนนวลแก้ว
ก่อนถึงร้านอาหาร สิบห้า เมตรนะครับ
หลังจากรับมาจากบ้านพักภายในตำบลคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ

แม่สนิทสนมกันนะใช้บริการกันเป็นประจำ

พูดจาลวนลามหญิงสาวคุกคามทางเพศ
แล้วก็ทำให้หญิงสาวผู้เสียหายที่นั่งอยู่บนรถ
พยายามเปิดประตูลงครั้งหนึ่งแล้วแต่ถูกกระชากแขน
ดึงตัวเข้าไปในรถก่อนจะถูกจับหน้าอกนะฮะ
เธอก็เลยรีบลงจากรถแบบนี้บอกว่าตัดขาดกันที

กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราพูดคุยกับผู้เสียหายนะฮะ
ให้ฟังว่าเรียกใช้บริการคนขับรถรับจ้างรายนี้
แอปมานาน สองสาม เดือนก่อนจะแลกไลน์ส่วนตัว
เพราะว่าผู้ก่อเหตุอ้างว่าเพื่อความสะดวก
ในการเรียกใช้บริการนะเรียกเมื่อไหร่ก็มาถึงทันทีเลยนะครับ

ช่วงสามทุ่มครึ่งของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ก็เรียกมาเหมือนเดิมนะครับใช้บริการเหมือนเดิมนะฮะ
ก่อนหน้านั้นไว้เนื้อเชื่อใจเกือบสามเดือนที่ผ่านมา
คนขับรถรับจ้างรายนี้นิสัยดีไม่มีพฤติกรรมในการลวนลาม
แต่ครั้งล่าสุดแหมอยู่มาขอจับมือเธอ
น้องเนเน่ได้ยินตอนแรกตกใจปฏิเสธไปสิครับ
หลังขอจับมืออีกหลายครั้งแล้วก็เอามือมาจับเองเลยนะ
เนเน่พยายามสะบัดมือออกทุกครั้งแล้วก็แชทหาเพื่อนไปด้วย
เพื่อเบ่งเบนความสนใจแต่ในใจก็กลัวมาก
นั่งอยู่กับเขาสองคนปรากฏว่าฝั่งนั้นถามนะ
ว่ามีแฟนหรือยังแล้วเนี่ยคุณแป๊บนึงเนี่ยเธอทำท่าให้ดูเลย
ก็ถูกมือล้วงมาเลยจะจับหน้าอกเธอถึงสามครั้ง
กระชากแขนดึงไปกอดจับหน้าอกนะฮะเอาฟังเสียงนะครับ
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจคือคือตอนแรกในใจหนูคิดว่าอยากจะโทรแล้วก็
บอกเลยว่าเออเขาจะทำหนูเขาจะอะไรหนูแต่ว่า
กลัวว่าเขาจะพกอาวุธอะไรอย่างนี้หนูกลัวว่าเขาจะไม่ไปส่งหนูอะไรอย่างนี้ค่ะพอหนูเปิดประตูได้
แกก็พยายามแบบเอามือมาจับที่หน้าอกแกพยายาม
จับประมาณสองสามรอบเลยแล้วหนูคือหนู
พูดอะไรไม่ได้นอกจากแบบหนูก็ปัดมือเขาหนู

ค่ะ

หนึ่งนะฮะก็คือนี่ช่วงของการ
พูดคุยบนรถมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามันมีคลิปเสียง มีคลิปเสียงฮะเอาฟังดูฮะ เมื่อกี้คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย จับมือยังไงอะคะกอดยังไงอะคะแบบนี้ไม่ได้นะคะพี่ต้องการยังไงนี่ จริง ขอขอโทษครับขอโทษครับ อย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะคะที่หลัง ไม่น่ารักเลยค่ะ ครับ
ให้ต้องประจานนะคะ ลูกก็มีไลน์ก็มีเนาะ อย่าทำแบบนี้กับใครนะคะ ผู้หญิงเขาอันตราย นี่คุณผู้ชมฮะคนที่ไปฉะกับคนขับรถคือใครรู้ไหมฮะที่โทรไปฉะเนี่ย
อย่าทำแบบนี้กับใครนะทางนู้นก็ขอโทษครับ
ปรากฏว่าเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโซเชียลนะ

มีไหมฮะไอ้หน้าโพสต์ที่เธอโพสต์เอาไว้นะฮะมีคนเห็นหน้าโพสต์ก็เข้าไปคอมเมนต์
เข้าไปคอมเมนต์ว่าเคยตกเป็นเหยื่อเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นรายเดียวกันนี้หรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้จึงอยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เคราะห์ดีที่น้องเนเน่รอดชีวิตมาได้นะครับ
แต่ก็ไม่รู้จะเอาผิดกับต้นสังกัดได้หรือเปล่า
เพราะเป็นการเรียกกันผ่านไลน์ส่วนตัวแล้วไม่ได้เรียกผ่านต้นสังกัดแล้วนะครับ
แต่ก็อยากฝากถึงบริษัทต้นสังกัดในการดูแลพฤติกรรมของคนขับทุกคนนะฮะ
ไม่ใช่ว่ามาสนิทกับลูกค้าแล้วจะทำแบบนี้ได้นะครับ
จึงมีชื่อของคนขับรถออกมาด้วยนะว่าเป็นร้อยตรีด้วยนะคุณนะ
อาจจะมารับจ้างในการขับรถอันนี้อีกนะครับ
ทีนี้ผู้เสียหายเองน้องเนเน่เองกับเพื่อนรุ่นพี่
รวบรวมหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสภ.หาดใหญ่
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็คงต้องเรียกคนขับรถรายนี้
ยศร้อยตรีมาสอบปากคำต่อนะครับ